พาไปดูชาวบ้านเข้าไปร่วมพิธีกรรมไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนว่ากันว่าที่นี่
ให้โชคกับชาวบ้านนับแสน
เสริมดวงเสริมโชคชะตาไม่ต้องไปถึงที่ก็ได้
นั่งดูตลอดข่าวแล้วยกมือกราบไหว้ขอพรอธิษฐานจิต
เพื่อจะได้นะที่วัดทัพทรายหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งพึ่งอำเภอหนองขายอย่าง

โอ้โหคุณผู้ชมฮะที่นี่เขาบอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ชื่อว่า

ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ว่ากันว่าหลังจากมีหญิงสาวคนหนึ่ง
ไม่ขอประสงค์ออกนามแต่ขอออกหน้าออกตาก็พอ
เธอเล่าว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะว่าเจ้าแม่ซอยอุมาเนี่ย
มาเข้าฝันเธอบอกว่าถูกฝังอยู่ใต้ดิน
ใกล้บ้านซึ่งเขาบอกว่ากำลังวางท่อระบายน้ำ

แล้วบอกเลยว่าได้ของดีของเด็ด
เมื่องวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นั่นแหละครับปรากฏว่าถูกรางวัลจริง ได้เยอะไหมอะ ค่ะอืม
เยอะไหม ว้าย หลายแสนบาทเลยน้องใบตองอะไรจะขนาดนั้น
หลังจากนั้นนะฮะเธอก็บอกว่าอะงั้นไปจ้างรถแบ็คโฮ
ไปขุดขุดแล้วก็พบจริง
พบต่อต้นตะเคียนแบบนี้ความยาววัดกันไปเมื่อสักครู่
รอบวงรอบวงเป็นยังไงเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อได้ขึ้นมาปั๊บก็มาเอาไว้ตรงนี้
นี่มีหลังคงหลังคาให้เรียบร้อยกลัวเจ้าแม่จะร้อน

เอาเอากลับไปที่เรื่องของความยาวกันหน่อย เมื่อสักครู่มีการวัดกันแล้วเนาะ ยังไง
ยาวเนี่ยสักประมาณสามร้อยห้าสิบสองเซนติเมตร จดจำกันเอาไว้ท่อง ให้ขึ้นใจ ค่ะ

เซนติเมตรได้ไปแล้วนะสบายใจแล้วนะทุกท่าน

แต่ข่าวนี้ยังไม่จบฮะเพราะว่าเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วนะน้องใบตองคุณชิสา

ชาวบ้านและเหล่าบรรดานักเสี่ยงทาย

บางคนขอรูปไลค์ดูที่ต้นตะเคียน
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเห็นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น

ก็สายตาแต่ละคนมันจะเหมือนกันได้ยังไง

ค่ะ โอ้โห ว่าเป็นไง แต่ มันไม่ ค่อยมันไม่ค่อยชัดเจนนะ

ต้องไปแต่งเติมกันเอาเอง แล้วแต่ละกัน ค่ะ
แต่เขาบอกว่าขอแบบชัดเลย

แล้วเอามาเรียงกันสามลูกสามปอง

บอกไว้ก่อนมันดวงใครดวงมันจริงนะ
หลายคนเนี่ยไปล้วงเนี่ยไม่ถูกก็มี
ไอ้ที่ถูกก็มา มันก็แล้วแต่ไงไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคน ค่ะ
เพราะว่าถ้าได้กันทุกคนป่านนี้ กองสลากคงหายไปจากเมืองไทยนานแล้วฮะ
คุณดูอะไร ตั้งใจดูค่ะเออนะ ต้องตั้งใจดูสิ
เพราะบางทีมันเห็นแว๊บเห็นไม่ทันแบบจำได้อย่างนี้มันก็ผ่าน
ที่เป็นของเล่นก็เป็นของเล่นอย่าเอาใจไปใส่มันมากนะ

บอกว่าเอาใจลงไปเล่นเองก็เจ็บเอง
กที ดีแล้วบอกตัวเองเอาไว้นะ